ที่บุรุษพยาบาลทำร้ายคนไข้

บุรุษพยาบาลบอกให้เงียบเอาคนไข้ไม่เงียบ

ทีนี้ล่าสุดเนี่ยบุรุษพยาบาลคนนี้

แล้วก็ทำร้ายคนไข้
คุณผู้ชมกรณีนี้เนี่ยนะคะมันมาจากตอนที่
ภรรยาของผู้ป่วยชายรายนี้

เล่าให้ฟังว่าวันที่ยี่สิบหกกุมภาเนี่ยนะ

ก็ต้องเข้าห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลแถวแถวสายไหมตอนนั้นเนี่ย
ปวดท้องรุนแรงมากปรากฏว่าบุรุษพยาบาลชกต่อยที่ใบหน้าชกที่ลำตัวหลายครั้งเลย

เนื่องจากบุรุษพยาบาลไม่พอใจที่คนไข้รายนี้
ร้องบอกให้เงียบก็ไม่เงียบ

ทีนี้สภาพร่างกายของสามีนะคะ

ที่แขนที่ขามีแผลแตกที่หางคิ้ว

แบบนี้ค่ะ อันนี้คือผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ
ล่าสุดโรงพยาบาลเนี่ยเอาตัวบุรุษพยาบาลที่ก่อเหตุคนนี้
มาพบกับญาติผู้ป่วยแล้วที่ห้องประชุมโรงพยาบาล
มาเจอกันแล้วก็มาขอโทษแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีนี้ตอนที่คุยกันอันนี้เป็นภาพตอนที่เอากระเช้ามาไหว้
กราบขอโทษเนี่ยนะคะไหว้ขอโทษนี้ช่วงที่บุรุษพยาบาลเนี่ย
เขามาไหว้ขอโทษก็มีท่าทีสลดนั่งก้มหน้า
คือเหมือนกับเครียดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละค่ะซึ่งผลการเจรจาเนี่ย
โรงพยาบาลก็บอกว่าเดี๋ยวจะชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดให้
ทั้งเรื่องของค่ารักษาพยาบาลค่าทำขวัญให้กับผู้ป่วยผู้ชายคนนี้ที่ถูกทำร้าย
แล้วจะลงโทษตามวินัยก็เป็นระเบียบของโรงพยาบาลนะคะ
จะลงโทษบุรุษพยาบาลคนนี้เป็นเวลาสามสิบวันหลังจากนั้นก็เนี่ยค่ะ
มอบกระเช้าขอโทษกันบุรุษพยาบาลคนนี้ก็ยกมือไหว้
ครอบครัวของผู้ที่ถูกทำร้ายทีนี้ ตัวผู้ป่วยเนี่ย
ตัวผู้ป่วยยังรักษาอยู่ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนี่ค่ะ
อยู่ที่ชั้นสิบของโรงพยาบาลท่าทีเนี่ยก็ผ่อนคลายขึ้น
แล้วก็ถามว่าตอนนี้อาการปวดท้องเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าอาการปวดท้องคืออาการแรกที่มารักษาตัว
เขาบอกว่าอาการปวดท้องก็เริ่มดีขึ้น
แล้วไอ้พวกอาการเจ็บปวดตามใบหน้าตามร่างกาย
ตอนนี้อาการก็เริ่มดีขึ้นแล้วเดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะ